ขึ้นที่ปราจีนบุรีสิบล้อบุกคุณ

ชื่อของเจ้าช้างฮะเป็นช้างเขาอ่างรืนัย
มันบุกพื้นที่ชาวบ้านเหยียบย่ำแปลงนาคุณ
จนกระทั่งนาข้าวเสียหาย
นี่จะเก็บเกี่ยวกันอยู่แล้วเดือนกุมภาพันธ์นะครับ
ปรากฏว่าเจ้าสิบล้อมาบุกแบบนี้
แล้วก็มากินพืชผักผลไม้ของชาวบ้านไปซะหมดเลย
ชาวบ้านเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะฮะ
ขณะนี้ช้างตัวใหญ่นะครับ
กำลัง ลงทุ่งนา
คุณไพวันมูลเชื้อข้าวนาปัง
ลงได้สามคืนแล้วครับสามคืนคืนวันนี้เป็นคืนที่สามนะครับ
เข้าใกล้ไม่ได้กลัวตัวใหญ่มากเลย
คงจะเป็นไอ้สิบล้อนะครับ

เนี่ยชาวบ้านที่ถ่ายไว้บอกคงจะเป็นเจ้าสิบล้อนะฮะ
ชื่อช้างนี่แหละครับเป็นช้างป่าเขาอ่างรืนัย
เข้ามาในพื้นที่ทางการเกษตรของชาวบ้าน

ซึ่งทางเจ้าของนาข้าวก็คือ
คุณไพรวัลใช่ไหมเนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าโอ้โหตอนนี้นาข้าวเขาเสียหายหมดเลย
นาข้าวในพื้นที่ตำบลย่านเรียอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
เดี๋ยวกุมภาพันธ์นี้จะเก็บเกี่ยวกันแล้วนะฮะ
เพราะว่าเป็นข้าวนาปรังที่เพิ่งจะปลูกเป็นปีแรก
แล้วก็ประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์เก็บเกี่ยวจะได้อยู่แล้ว
นอกจากนี้นะครับยังมีต้นยูคาลิปตัสบริเวณคันนาเนี่ย
ถูกหักโค้นได้รับความเสียหายอีกด้วย
ส่วนช้างที่เข้ามาดูจากร่องรอยนะคุณ
ไม่น่าจะมีเจ้าสิบล้อมาตัวเดียว

จังหวัดฉะเชิงเซานะครับบอกว่าในช่วงนี้
ช้างป่าจากเขาอ่างรือในจะออกมาหากินในพื้นที่ป่ารอยต่อ
ตั้งแต่ที่อำเภอสนามชายเขตเขาไม้แก้วบ้านสันดันนะครับ
ช้างจะออกมาจำนวนมากนี่กลางค่ำกลางคืน

ช้างมันจะแยกโขลงออกหากินตามพื้นที่ใกล้เคียง
โขลงหลายกลุ่มหลายตัวเลยฮะ

ให้พวกมันนั้นกลับคืนสู่ป่าธรรมชาติต่อไปนะฮะ